คุณผู้ชมรวมถึงทั้งสองท่านเคยได้ยินใช่ไหม
เขาบอกว่าคนที่จะรับปริญญาจะแต่งงานจะบวช

ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้ชายคนนึงเขากำลังจะบวชค่ะ
ก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนปรากฏว่าขากลับเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์
พอขี่มอเตอร์ไซค์เสร็จเนี่ยนะคะไปชนกับรถเก๋งเสียหลักนะ
แล้วหลังจากนั้นทำให้เขาแล้วก็คนซ้อนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายสวนส้มกระทุ่มแบนที่หมู่หนึ่ง
ตำบลสวนส้มอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ตำรวจก็ได้เข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุค่ะ
พบชายวัยรุ่นเสียชีวิตอยู่กลางถนนสองศพเลยนะคะ
ศพแรกคือนายสุยันโภชนาอายุยี่สิบปี
ส่วนอีกหนึ่งศพคือนายชินดานัยเพ่งคุณอายุ สิบแปด ปี
แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าดรีมล้มอยู่กลางถนน
ส่วนรถคู่กรณีค่ะคือรถโตโยต้าโคโรล่า
ห่างออกไปจากรถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ประมาณยี่สิบเมตร
หน้ารถเนี่ยดูสิคะคุณผู้ชมเห็นไหม
ฝั่งซ้ายก็มีรอยเฉียวชนจนกันชนมันแตก
ไฟส่องสว่างหลุดออกมาแบบนี้ค่ะ
คนขับรถคือนายโกวิทสายกัน
ก็ยืนรอให้การกับตำรวจอยู่
เพื่อนคนตายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นายสุยันที่เป็นคนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ
ชวนเพื่อนไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์กัน

ตอนนั้นก็กำลังปาร์ตี้กำลังสังสรรค์กันอยู่เลย

แล้วประโยคที่พูดมันเหมือนกับเป็นลาง
เหมือนเป็นการสั่งเสียค่ะคุณผู้ชม
เพราะนายสุยันพูดบอกว่าเดี๋ยววันนี้
จะขอกินกับเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ
เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะบวชแล้ว
คงไม่มีโอกาสได้มาสังสรรค์กันแบบนี้อีกแล้ว

เมื่อถึงเวลาที่กินสังสรรค์กันเสร็จเรียบร้อย
แล้วก็แยกย้ายกันขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ก็ขี่รถกันตามมาสามคัน

โดยคันหน้าสุดนายสุยันขี่แล้วก็นายชินดนัยซ้อน
พอมาถึงตรงนี้ค่ะจู่นะรถของนายสุยันเสียหลัก
แล้วก็ขับหักเหมือนกับหักแฮนด์มาทางซ้าย

พุ่งไปชนกับรถเก๋งที่ขับสวนทางมาอย่างจัง
จนทำให้ทั้งคนขี่คนซ้อนเสียชีวิต
เพื่อนที่เห็นเหตุการณ์อยู่อีกสองคันนี่ช็อกเลยนะคะ

ตำรวจก็นำตัวคนขับรถเก๋งไปสอบสวนต่อ
ส่วนศพก็มอบให้กับมูลนิธินำส่งสถาบันนิติเวศ
จะได้ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปค่ะ